ศรีสะเกดนะฮะชาวบ้านเขาบอกเดือดร้อนครับเพราะว่ากลุ่มวัยรุ่นเนี่ย
ไล่ทำร้ายกันแล้วฝั่งหนึ่งขับกระบะมาฝั่งหนึ่งขี่จักรยานยนต์มา
ฝั่งที่ขี่จักรยานยนต์หนีเข้าซอยบางคนหลบเข้าบ้านของชาวบ้านเขา
ฝั่งกระบะก็เอาปืนยิงใส่เขาเลยทีนี้เขาก็กังวลสิฮะ

อ่านี่ฮะ ตีสามกว่านะครับ
วัยรุ่นขับรถกระบะเจ็ดแปดคนไล่ตามวัยรุ่นที่ขี่จักรยานยนต์
นี่ขี่จักรยานยนต์ฝั่งนี้เนี่ย ก็เลยหนีเข้าเลี้ยวเข้าซอยนี้นะฮะ
มีวัยรุ่นคนหนึ่งหลบเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งอีกสามคนหนีเข้าไปในซอย
ฝ่ายรถกระบะเขาก็ขับตามมาจอดหน้าซอยแล้วลงมาจากรถ
ชักปืนขึ้นมายิงใส่ไปสามสี่นัดโอ้โห
ก่อนที่ฝั่งกระบะจะพากันขับรถหลบหนีไป
เจ้าของบ้านเขานี่เห็นไหมมีคนหนึ่งเข้าไปในร้านเขาเลยนะฮะ
นี่เป็นร้านซ่อมรถจักรยานยนต์นะครับเขาบอกเกิดกระสุนมันเข้ามาในบ้าน
เขามาโดนคนในบ้านเขาทำยังไงเนี่ยดูเห็นไหมฮะ
เอาหลักฐานนี้ไปแจ้งความแล้วนะครับ โอ้โหดูสิ
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปนะครับได้คุยกับทางเจ้าของบ้านนะฮะ
ที่เป็นร้านซ่อมรถจักรยานยนต์นะครับ
คุณเอกพบนะฮะเป็นเจ้าของร้านนี่ร้านอยู่ริมถนนตรงนี้นะครับ
เป็นคนที่เอาคลิปมาโพสต์ในเฟซบุ๊กด้วย
คุณเอกพบบอกเมื่อคืนเนี่ยแม่ตีสามกว่า
ยังไม่หลับเพิ่งดูบอลจบ

นี่ถ้าอยู่แมนยูนะแพ้เจ็ดศูนย์แล้วยังมาเจอเหตุการณ์นี้อีก
อะไรมันจะชอกช้ำขนาดนี้เจอเหตุการณ์นี้เข้าไปอีก
คือตีสามครึ่งเนี่ยอยู่กับน้องในร้านด้วยนะฮะ
แล้ววัยรุ่นก็อย่างที่เห็นแล้วครับขี่จักรยานยนต์มาสองคัน
เลี้ยวเข้าซอยร้าน แล้วมีรถกระบะตามมาหกเจ็ดคนนะที่มากับกระบะนะครับ
จอดหน้าหน้าซอยนะครับแล้วก็นี่ฮะลงมาเนี่ยยิงปืนใส่สามสี่นัดแบบไม่เกรงกลัวกฎหมายเลย
มีกลุ่มวัยรุ่นในรถกระบะลงมา แล้วก็ยิงแล้วก็เครื่องขวดแล้วก็ยิง
ยิงไปตรง ตรงซอยกลางซอยเลยครับยิงไปกลางซอย
ยิงใส่กลุ่มมอไซค์เลย น่าจะถูกกลุ่มมอไซค์ครับถูกน่าจะถูกขา
ส่วนช่างในร้านนะครับคุณจารุพงศ์นะครับบอกว่าตอนที่เห็นวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์เลี้ยวเข้าซอยมาเนี่ย
คือเห็นคนหนึ่งจอดรถแล้วก็วิ่งหนีเข้ามาในร้านด้วยนะฮะยังไม่ทันถามอะไรเลยนะครับ
มีเสียงเออะโวยวายเสียงเครื่องขวดเข้ามาแล้วตามด้วยเสียงปืนนะครับ
ก่อนที่กลุ่มผู้ก่อเหตุจะขับรถหลบหนีไป พอกลุ่มผู้ก่อเหตุขับรถหลบหนีไปแล้วก็ออกมาดูกันนะฮะ
เห็นคนที่เป็นกลุ่มจักรยานยนต์เนี่ยที่ถูกไล่ยิงเนี่ยมีคนถูกยิงด้วยนะครับ
ไปนั่งบาดเจ็บอยู่กลางซอยนะฮะ
เดินมาข้างหน้าร้านครับ แล้วก็มีเสียงปืนเขาก็ เข้าไปข้างใน อ่าอ่าแล้วก็ มีเสียงปืนดัง เขาก็
ขึ้นรถไปเลย ครับ เสร็จก็ขึ้นเลยใช่ไหม แล้วรถยิง
ไปทางไหน อืม เข้าไปในหมู่บ้านเนาะแล้วไปขับรถออกมาเห็นเห็นผ่านออกมาอยู่ใช่ไหม ไปทางนี้

ไม่ครับ ไม่ได้แจ้งใช่ไหมไม่มีคนแจ้ง ครับ ส่วนกลุ่มวัยรุ่นที่ขี่จัก

ยนต์นะครับมีคนถูกยิงสองคนนะครับกระสุนเข้าขานะฮะ
คนหนึ่งเข้าขาขวานะครับนี่คือคนขี่จักรยานยนต์แล้ววิ่งหนีไปอยู่ในซอยนะครับ
แล้วก็ถูกยิงขาซ้ายอีกหนึ่งคนคนนี้เป็นคนซ้อนจักรยานยนต์ก็วิ่งหนีเข้าไปในซอยเหมือนกัน
เขาก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตำรวจได้ไปสอบปากคำคนเจ็บแล้วนะครับบอกว่าไปดื่มเหล้าในเขตเทศบาลเมืองกันทรลักษณ์กันมา
แล้วตอนจะกลับเนี่ยนะก็ไม่รู้ว่าไปเจอกลุ่มไหนนะฮะแต่ว่าเขาขับกระบะมา
อยู่ดีก็ตามมาไล่ยิงเลยนะครับไล่ยิงก่อนสองนัดนะ
แล้วขับตามมาถึงซอยตรงนี้พอเขาหนีเข้าซอยมาไล่ยิงอีกนะครับ
สพกันทรลักษณ์นะครับกำลังไล่ติดตามกลุ่มคนที่ก่อเหตุอยู่นะฮะ
เดี๋ยวจะไปไล่ภาพจากกล้องวงจรปิดว่าเป็นพวกไหนอะไรยังไง
เพราะถือว่ามีคนเจ็บแล้วก็อุกอาจด้วย
ค่ะ ท่านผู้ชมก็ถามว่าเอ๊ะวันนี้มีผลบอลไหม

ค่ะ หรือพี่อุ๋ยอยากดูอะไรเพิ่มเติมไหมคะผลบอล
ไม่ละแค่นี้ก็พอแล้วขอพักใจแป๊บหนึ่งก่อน